ตาอยู่ใส่เนาะคนตาปลอมเดี๋ยวเอามาอยู่บ่เนี่ย
พอเห็น เอ้า เรื่องว่าตาปลอม
นี่ละเอาของมาหน่อยมาภูกระดึงโอ้ย
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะดิฉันมาเที่ยวภูกระดึงค่ะ
แต่รู้สึกว่าของจะมาไม่ครบนะคะนี่แสดงว่าเตรียมมาน้อยมากเลยนะ
เอ้าแต่ไม่เป็นไรเสื้อกันหนาวเอามาค่ะเตือนแบบนี้
ใครที่จะไปเที่ยวขึ้นภูขึ้นดอยต่างเสื้อกันหนาว
อย่าลืมนะคะเอาไปหลายตัวได้ยิ่งดีเพราะว่าอากาศจะยังคงเย็นต่อเนื่อง
แต่ทีนี้อุณหภูมิแม้ว่าเขาบอกว่ามันจะลดลงเล็กน้อย
แต่มันก็ยังเย็นอยู่ดีแล้วค่ะโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
ส่วนที่มันเย็นแบบนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าหลังจากที่พายุราอีค่ะ
เขาพัดมาที่บริเวณใกล้กับประเทศเวียดนาม
มันดึงลมหนาวมาจากประเทศจีนไงคะทำให้อากาศมันเย็นขึ้น
แต่ทีนี้หลังจากนี้พอพายุราอีเขาพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศจีน
ลมหนาวจะเริ่มอ่อนกำลังลงอุณหภูมิเนี่ยจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
กรุงเทพและภาคกลางหลังจากที่ได้สัมผัสอากาศเย็น
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นจนถึงช่วงเช้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะยังคงได้ใส่เสื้อกันหนาว
ถ้าใส่ทนใส่ได้เพื่อแฟชั่นนะคะใส่ไปเถอะนะคะ
เอาทีนี้พอพูดถึงเรื่องของฝนภาคใต้ฝนลดลงชัดเจนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
หลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือว่าหย่อมฝนเนี่ย
ที่พาดผ่านประเทศไทยทางตอนล่างเนี่ยนะคะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพัดออกไป
ที่มหาสมุทรอินเดียเรียบร้อยเตรียมพัฒนาตัวเป็นพายุไซโคลน เขาดึงฝนออกไปด้วย
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปตลอดสัปดาห์นี้นะคะภาคใต้ค่ะฝนลดลงแต่
ก็ยังมีฝนอยู่นะคะไล่มาตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสเลย
ทีนี้วันนี้เรื่องของคลื่นค่ะคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
แต่มีจุดที่สังเกตเล็กน้อยก็คือช่วงหัวหินนะคะประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีค่ะ
จุดไหนที่มีฝนในทะเลคลื่นอาจจะสูงสักเล็กน้อยนะคะประมาณสองเมตร
เรือเล็กก็ระมัดระวังในการออกหาปลาออกไปข้างนอกพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆด้วยนะคะ